ในช่วงของผมเนี่ยนะฮะจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องการออม
เรื่องนี้ติดตามกันด้วยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า นะครับ
ปีไม่ถึงดีนะครับ
เริ่มวันที่หนึ่งหกสี่เดี๋ยวมาดูกันครับได้เท่าไหร่

นี่ครับแน่นเอียดนะครับ

เฮ้ยเราก็ต้องออมแหละแต่
แต่คุณเห็นไหมในกระปุกเนี่ย

ปกติกระปุกก็จะใส่เหรียญนะหยอดเหรียญเนอะ
แต่เนี่ยครับเขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับที่เขาออมไปทุกวันทุกวันเนี่ย
มันมาจากกำไรในการขายของของเขา
เขาโพสต์ผลงานของเขาเอาไว้นะครับน่าชื่นชมนะ
เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณสักสิบเอ็ดเดือนก็เกือบปีนะ

แล้วเขาบอกว่าเขาออมได้นะครับยอดเงินเขาโอ้โห
สามารถเอาไปออกรถใหม่ได้เลยน้องใบตอง

โหอะไรจะขนาดนั้นคือเขาบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดหรอก
แต่หมายถึงว่าเขาก็มีส่วนหนึ่งที่เขาเก็บเอาไว้อยู่ในธนาคารเอามาร่วมด้วย
ในการที่จะเอาไปออกรถคันใหม่ของเขานะครับ

เอามาสมทบก็ไปซื้อรถได้แล้ว
ถามว่ามันมันสักเท่าไหร่ได้อะ
เฮ้ยเอาจริงมากกว่าห้าแสนอะ
ที่เขาออมได้อะ เอาจริงนะดิฉันลองคำนวณอะ
ถ้าเกิดว่าเดือนเดือนละนะ ก็มีเดือนละห้าหมื่นอะ
อ้าวแต่เขาเก็บออมจากการขาย ของของเขาแล้วเขาก็ประหยัดไง แล้ว รถที่เขาซื้อน่ะเป็นรถมือสอง ห้าแสนอะโอ้สุดยอดเลย อะ
ยอมใจ คือดิฉันอะสิบเอ็ดเดือนดิฉันเก็บได้มาหนึ่งร้อยยี่สิ แต่ยอมใจจริงอะ
ใช่ค่ะ เอาเอาออมเนี่ยก็ออมในแบบที่ตัวเราเองสบายใจนะ
คุณค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีในการออมแต่เรื่องต่อไป